เสพฟิตเสพฝิ่นจนหลอน

สาเหตุแค่ว่าพ่อไปตัดกิ่ง

ก็กิ่งตรงนั้นจะเลี้ยงเอาไว้ให้ไก่นอน

ไม่รู้ค่ะแต่ยิงเลยค่ะพ่อเจ็บสาหัสนะคะ

เอาอาวุธปืนยิงพ่อตัวเองนะคะ

จริงเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ

ค้นตัวในช้าค่ะก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไร
ก็เลยไปค้นหาอาวุธปืนที่เขาใช้ก่อเหตุ

เป็นปืนแก๊ปยาวนะไม่มีทะเบียนสองกระบอก
ซ่อนอยู่ในบ้านแล้วก็มีกระสุนปืนหนึ่งชุดด้วย

ตอนพ่อยืนอยู่ใต้ต้นขนุน
ก็ห่างจากที่เขายืนคือไม่ได้ไกลเลยยืน

กับจุดที่พ่อยืนสิบเมตรเท่านั้นเอง
ยอมรับก่อนทำมาเสพฝิ่นมาก่อน
พอตรวจปัสสาวะแน่นอนว่าก็ผลเป็นบวกนะคะ

แล้วก็เรื่องของยิงปืน

ในหวานในหวานให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่า

ผมก็ไปเยี่ยมน้องชายที่โรงพัก

สติไม่ค่อยสมประกอบนะคุณตำรวจคุณนักข่าว

น้องผมเคยประสบอุบัติเหตุ
เรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ล้มเมื่อห้าปีก่อน

ชอบหาเรื่องทะเลาะกับคนในบ้านโดยเฉพาะกับพ่อเนี่ยหนักเป็นเรียกได้ว่า

ไว้เอาไว้นอน เลยโมโห พ่อเนี่ยถูกยิงเข้าที่เอวนะคะล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วครอบครัว ครับ
บอกนะพี่ชายบอกไม่มีทางนะประกันตัวไม่เอา

ตามกฎหมายเลยเพราะอะไรเพราะพอน้องถูก
จับครอบครัวรู้สึกว่าเออมันปลอดภัยขึ้น
ที่ผ่านมาอยู่แบบหวาดกลัวมาตลอดค่ะ
นี่ครอบครัวพูดเองเลยนะคะ
ส่วนที่อุดรธานีครับ